เพราะเกิดเหตุไฟไหม้ป่าละเมาะที่เต็มไปด้วยวัชพืชแห้ง
เกิดเหตุกลางดึกนะครับแสงไฟแดงฉานลุกน่ากลัวแบบนี้คุณดูสิ

ไฟโหมแล้วก็ควันกระจายเต็มท้องฟ้าเลย
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองนะครับ
สภาพไฟที่กำลังลุกไหม้ป่าละเมาะที่เต็มไปด้วยวัชพืชแห้ง

เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองกำแพงเพชร
โดยไฟได้โหมไหม้อย่างรุนแรง
จนท้องฟ้าแดงฉาน
ไฟยังได้ลุกไหม้เข้าไปจนเกือบจะถึงบ้านคนในระแวกนั้นด้วย
ชาวบ้านพากันตื่นตกใจแล้วครับ
เนื่องจากไฟมันไหม้รุนแรงมาก

สะเก็ดไฟปลิวว่อนเต็มทั่วบริเวณ
และไฟยังลุกไหม้สายเคเบิ้ลโทรศัพท์
ที่พาดมาตามเสาไฟฟ้าจนเสียหายไปด้วย

แล้วก็เทศบาลเมืองกำแพงเพชรรวมสามคัน

โดยต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้พื้นที่ที่รถเนี่ย

เพื่อจะฉีดน้ำเลี้ยง
ให้ไฟมันลุกลามออกไปในวงกว้าง
สรุปแล้วไฟได้ไหม้วัชพืชแห้งกินพื้นที่ไปประมาณสิบไร่ครับ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุเปิดเผยว่ามีกลุ่มวัยรุ่น
ขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาตรงจุดที่ไฟจะเริ่มไหม้
หลังกลุ่มวัยรุ่นขับขี่รถจักรยานยนต์ออกไปไม่นาน

เชื่อกันนะครับว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้เป็นผู้จุดไฟเผา
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้ติดตามตัวมาสอบสวนต่อไป
ไม่รู้ว่าตั้งใจจุดหรือว่า ทิ้งก้นบุหรี่อะไรอย่างนี้นะฮะ

ส่วนที่จังหวัดเชียงรายค่ะเกิดไฟป่าเกิดขึ้นนะคะ
ในพื้นที่ระหว่างสองหมู่บ้าน
แล้วไฟป่ามันลามเข้ามาในพื้นที่ที่ประชาชนอาศัยอยู่
แล้วก็ลามเข้ามาสวนกาแฟเข้ามาสวนผลไม้ของชาวบ้าน
สวนหัวหอมของชาวบ้านสร้างความเสียหายประมาณห้าสิบไร่
แล้วเกิดปัญหาควันแบบนี้เต็มพื้นที่ไปหมดเลย
ไฟป่าอยู่ในพื้นที่รอยต่อบ้านศิลาแดงหมู่ที่สิบ
กับบ้านผ่าตั้งหมู่ที่สิบสี่ตำบลปนะคะ
ไฟลุกลามเป็นวงกว้างเลยค่ะเพราะว่าอากาศร้อนจัด
บวกกับความแห้งแรงและที่คุณผู้ชมได้ยินเสียง
มันเป็นเสียงลม พื้นที่พื้นที่ในลม ลมในพื้นที่ตอนนี้แรงมากนะคะ
ส่งผลให้เกิดเพลิงเผาต้นไม้ใบย่ารวดเร็ว
ลามเข้ามาใกล้ชุมชนวัดโรงเรียนรถดับเพลิงพร้อมกับชาวบ้านค่ะ
ช่วยกันดับไฟ ใช้เวลาห้าชั่วโมงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
เบื้องต้นนะคะไปตรวจสอบแล้วเอาสวนกาแฟสวนผลไม้เขตเมืองหนาว
อาคารเพาะชำกล้าไม้โครงการหลวงผาตั้ง
ไร่หอมหัวใหญ่ของชาวบ้านเสียหายไปห้าสิบไร่
มูลค่าความเสียหายนะคะเบื้องต้นเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านบาทส่วนสาเหตุค่ะ
อันนี้น่าเศร้าใจน่าจะเกิดจากการลอบจุดเผาเศษใบไม้ในสวนของชาวบ้าน
ซึ่งผู้ใหญ่บ้านต้องจัดเวรยามอาสาสมัครเฝ้าดับไฟที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ไม่เอานะคะถ้าคิดว่ามันเป็นเรื่องแบบเล็กน้อยไม่อยากจะทิ้งก็เลยเผาจะได้หมดหมดไป
มันลามแบบนี้สร้างความเดือดร้อนได้ ไม่ได้นะครับ